และสำหรับนักแสดงคุณแม่ลูกสองอย่างนุ๊กสุธิดานะคะ
ก็ออกมายอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะ
ที่ต้องมีการเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนด้วยตัวเองนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ได้มีการวางแผนเรื่องเรียน
แล้วก็เรื่องอนาคตของลูกไว้แล้วค่ะ
ใช้ชีวิตแบบซิงเกิลมัมคุณแม่ลูกสองมากว่า เก้า ปีแล้วนะคะ
สำหรับนักร้องนักแสดงสาวนุ๊กสุธิดา
เลี้ยงลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบน้องปิ๊ปโป้
และวัยสิบขวบน้องปาแปงด้วยตัวคนเดียว
เจ้าตัวออกมาอัปเดตชีวิตว่าค่อนข้างเหนื่อย
ที่ต้องดูแลแล้วก็อบรมสั่งสอนทายาททั้งสองคน
ตอนนี้คนแรกก็ขึ้นมัธยมต้นแล้วค่ะ
เจ้าตัวก็เริ่มที่จะวางแพลนชีวิตให้ลูกใหม่
ทั้งนี้นะคะดูท่าว่าปิ๊ปโป้ก็จะชื่นชอบงานในวงการ
เพราะเป็นเห็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนได้เข้าวงการด้วยนะคะ
โดยคุณแม่นุ๊กก็ยังเบรกไว้ก่อน
เนื่องจากว่าอยากให้ลูกสนใจเรื่องเรียนก่อน
ฝากทายาทคนที่สองก็ติดเกมมีโลกส่วนตัวบ้างค่ะ
ซึ่งนักแสดงสาวก็จัดตารางชีวิตให้ลูกอย่างเคร่งครัดนะคะ

สอนด้วยเหตุผลให้พวกเขาเข้าใจได้ง่ายค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดแล้ว
การเลี้ยงลูกทั้งติวทั้งลุ้นตัวโก่งอะค่ะ

เขาอยู่ในวัยที่ไม่ใช่เด็กแล้ว

ใช่แต่ก็ยังไม่ใช่วัยรุ่นซะทีเดียว
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องวางแพลนชีวิตให้เขาอีกทีนึง

เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเดินรอยตามพี่คนนี้

ก็รู้สึกว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
เราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้สนับสนุนนะคะ

รู้สึกว่าก็ถ้าสอบได้ถ้าเรียนติดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วอยากจะเรียนพิเศษร้องเพลงหรืออะไร
ก็ไม่ว่าแต่ต้องรอให้สอบก่อน
ต้องจัดการดีวางตารางชีวิตดีค่ะ